มาติดตามเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด
และทีนี้ไปจับกลุ่มอดีตนักร้องอดีตดาราดังคนนี้

ตำรวจคุมตัวนางสาวปริศนาพายแสงหรือว่าปุ๊กกี้

หลังจากที่ตำรวจเข้าไปบุกตรวจค้น
ที่หมู่บ้านหรูย่านรามอินทา

ก็คือเรื่องของอุปกรณ์การผลิตยาเสพติดจำนวนมากนะครับ
แล้วก็พบเรื่องของยาเสพติดคือ
ยาบ้าอีกแปดเม็ดยาอีอีกสิบเมตร

และอย่างที่บอกไปอุปกรณ์ในการผลิต
แล้วก็อุปกรณ์ในการแบ่งบรรจุนะครับ
กรณีนี้เจ้าหน้าที่ปปศและตำรวจกองบัญชาการ

นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านหรู
ในซอยรามอินทาหกสิบห้าเขตบางเขนกรุงเทพ
ก็จับกลุ่มนางสาวปริศนาพรายแสง
หรือว่าปุ๊กกี้ชะลาล่าอายุ สี่สิบ ปีพร้อมกับแฟนนุ่ม
ตรวจค้นก็พบของกลางยาเสพติด

เรื่องนี้เองนะครับพันธ์ตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล
รองเลขาธิการปปศเปิดเผยถึงการจับกลุ่มในครั้งนี้

เพราะว่ามันมีที่มาที่ไปนะคุณนะ
ที่มาที่ไปเพราะว่ากรณีการจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดนี้

เมื่อต้นเดือนมิถุนายนปีหกสอง
ได้มีการสะกดรอยเป้าหมายซึ่งเป็นชาวไต้หวันที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทย
แล้วก็มีการเดินทางเข้าออกอยู่หลายครั้ง
เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ทราบว่าเครือข่ายเข้าพักในที่พักกรุงเทพมนาคม
แล้วก็พบกับเป้าหมายคนไทยที่เป็นเครือข่าย
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาไต้หวันได้
แล้วก็ขยายผลต่อนะคุณนะ
ขยายผลต่อในการที่จะติดตามเครือข่ายนี้มาโดยตลอดนะครับ
ของกลางล็อตดังกล่าวมาจากสามเหลี่ยมทองคำ

แล้วก็อยู่ระหว่างการขยายผลไปยังเครือข่ายอีกหลายคน
ซึ่งเมื่อวานนี้เองนะครับเจ้าหน้าที่หลังจากติดตามมาหลายปีนะ
กระทั่งทราบว่าเครือข่ายชาวไต้หวัน
เดินทางเข้าออกในเมืองไทยเดือนมิถุนายน
เมื่อวานนี้ตอนเย็นเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มชาวไต้หวันหนึ่งคน
ก็คือนายหุ่งเช็งยีอายุยี่สิบแปดปี

แล้วก็จากการจัดลำเลียงผ่านบริษัทพัสดุ
ก่อนที่ตำรวจจะนำตัวนายฮุงเชงยี
ค้นที่ห้องพักในโรงแรมย่านลาดกระบัง
พบของกลางเป็นที่เขียบุรีสามสิบเก้าอัน
ลักษณะเป็นเหล็กหล่อทรงกลมมีฝาปิด
แต่ภายในมันไม่ใช่เพื่อไว้ใช้เป็นที่เขียบบุหรี่นะคุณนะ
ภายในบรรจุยาเคในถุงพลาสติก
โดยยาเคทั้งหมดที่ซุกซ่อนจำนวน ห้าจุดสอง กิโลกรัม

ก็บรรจุไว้แบบนี้เตรียมส่งออกนอกประเทศ
ผู้ต้องหาชาวไต้หวันรับสาภาพว่ารับยาเสพติด
มาจากสองสามีภรรยาคนไทย

ขยายผลไปตรวจค้นบ้านพักหรูในซอยรามอินทา หกสิบห้า
จับกลุ่มผู้ต้องหาสองคนคือ
นายชนลวิทย์คีตะตระกูลอายุ สี่สิบเก้า ปี
ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนนุ่มของปุ๊กกี้
นายชลวิทย์มีหน้าที่ในการจัดหายาเสพติด

และเข้าไปที่บ้านพักนี้ก็พบคุณปุ๊กกี้ด้วยนะ
ซึ่งคุณปุ๊กกี้มีหน้าที่ในการจัดหา
และร่วมกันผลิตยาเสพติด
โดยของกลางยาเสพติดที่พบในบ้าน

มียาไอซ์ เก้าสิบแปดจุดสาม กรัม ยาบ้าอีก แปด เม็ด ยาอีอีก สิบ เม็ด
ยาเคอีกสี่กรัมกัญชาแห้งสี่สิบกรัม
และสารเคมีหลายชนิด
ซึ่งเหมือนเป็นสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติด
พร้อมกับอุปกรณ์ที่เชื่อว่าใช้ผลิตยาเสพติด
เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวไปสอบสวนไปสอบปากคำนะครับ
แล้วก็นำตัวมาทำการบันทึกจับกลุ่ม
ที่สำนักงานปปศท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ก่อนจะส่งตัวผู้ต้องหาทั้งสามราย
ก็คือนายชนลวิทย์แฟนของคุณปุ๊กกี้

รวมถึงชาวไต้หวันอีกหนึ่งคนนะครับ
ให้พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ในการดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ซึ่งมีข้อมูลล่าสุดออกมานะฮะ
ข้อมูลล่าสุดสำหรับกรณีการสอบสวนคุณปุ๊กกี้

คุณปุ๊กกี้ยอมรับว่าตัดสินใจผิดพลาด
และทำอย่างนี้มาพอสมควรหลายปี
ส่วนข้อมูลการขายให้กับดารานักแสดงเนี่ย

เพราะก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่ไปสอบถาม

บอกว่าจากการไปสืบข้อมูลมา
ก็มีคนให้ข้อมูลว่าเห็นดาราชายเข้าไปในหมู่บ้านนี้
แต่ก็ยังไม่แน่ใจไงว่าเข้าไปในบ้านหลังนี้หรือเปล่า

ใช่ครับในส่วนเกี่ยวข้องทั้งเรื่องของการนำไปค้านำไปขาย

ส่วนคุณปุ๊กกี้เองจะเสพเองหรือไม่
ตอนนี้ต้องมีการพิสูจน์กันต่อไปนะครับ
เรื่องราวของคุณปุ๊กกี้กับมรสุมชีวิต

ถึงขั้นขนาดจะฆ่าตัวตายจากโรคซึมเศร้า
แล้วก็การหย่าร้างแล้วก็เรื่องของคู่ครองต่างเนี่ยนะครับ

คนนี้คือนายชนลวิทย์แล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนด้วยนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสคบกันมาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วนะคะ ครับ